สื่อในเวียดนามก็มักจะถูกกลุ่มสิทธิมนุษยชนและรัฐบาลของชาติตะวันตก
มองว่าถูกจำกัดสิทธิและก็เสรีภาพ
แล้วก็ถูกควบคุมโดยรัฐบาลมากที่สุดในอาเซียน
ทุกวันนี้แม้ว่าสื่อเวียดนามทุกแขนงจะยังคงอยู่ภายใต้
กำกับของรัฐแต่ก็นับว่าเริ่มมีเสรีภาพในบางแง่มุม
โดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์ที่จะต้องเริ่มปรับเปลี่ยนรูปแบบ
การนำเสนอให้มีความหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ของผู้ชม
ท่ามกลางการแข่งขันที่เพิ่มสูงขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์
รายงานจากนครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามครับ ในปัจจุบันนี้สื่อของเวียดนามมีมากกว่าร้อยช่องนะคะทำให้แต่ละช่องก็ต้องหากลยุทธ์แปลกๆใหม่ๆในการที่จะทำให้ผู้ชม
เวียดนามอีกแห่งหนึ่ง ที่เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าจอโทรทัศน์ยุคใหม่ของเวียดนาม โดยเฉพาะรายการข่าวเช้าของช่องเลสเวียด

ไม่ว่าจะเป็นอนาล็อก ดิจิทัล เคเบิล และดาวเทียม
ทั้งๆที่มีคู่แข่งมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง
ความน่าสนใจของทีวีช่องนี้ก็คือ
มีการผลิตรายการใหม่ สิบ ชั่วโมงต่อวัน
ถ่ายทอดสดประมาณ สาม ชั่วโมงต่อวัน
ทั้งการถ่ายทอดสดมวยไทยลอตเตอรี่

และบุกเบิกผลิตละครที่มีเนื้อหา
ใกล้เคียงชีวิตจริงของคนทั่วไป
จากเดิมที่จะมีเพียงช่องของรัฐที่ผลิตละครที่นำเสนอเนื้อหา
เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศเท่านั้น
ในช่วงแรกก็ได้รับเสียงต่อต้าน
แต่ไม่นานนักละครกลับได้รับความนิยม
และเป็นต้นแบบให้ช่องอื่นผลิตตามอย่าง
อีกหนึ่งจุดขายที่สร้างชื่อให้แก่ช่องก็คือรายการช่วยชาวบ้าน
ทั้งรายการปลดหนี้ให้ประชาชนยากจน
แจกน้ำดื่มให้แก่เยาวชน
และรายการกระดิ่งทองแจกวัวให้กับชาวบ้านหกครอบครัว
ครอบครัวละสองตัวทุกๆสัปดาห์
จากนี้ยังมีรายการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำให้แก่ชุมชนที่ขาดแคลน
ซึ่งภาครัฐได้ให้ความสนใจ
และนำประเด็นเหล่านี้ไปต่อยอดในนโยบายต่างอีกด้วย
พรานมินเตียนประธานและกรรมการผู้จัดการบริษัทลาสต้ามัลติมีเดียจำกัด
ผู้บริหารช่องเลสเวียดได้เล่าถึงการทำงาน
ในฐานะสื่อของเวียดนามว่า
รับว่าสื่อเวียดนามเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
แต่ข้อจำกัดก็ยังคงมีอยู่
ว่าผังรายการนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
แล้วเขาจะควบคุมดูแลเราอยู่ตรงที่ผับ
เราทำในขอบเขตที่เราได้ทำ
ถ้าเราทำเกินขอบเขตเขาก็ไม่ไม่ให้
เช่น สามีของผมเนี่ย
ผมทำเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็บันเทิง

เราไม่ทำการเมืองถ้าเราทำการเมืองถือว่าเราล้ำเส้น

อย่างไรก็ตามแม้ว่าสื่อโทรทัศน์ของเวียดนาม

จะมีการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวขึ้นอย่างมาก
โดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์ที่สามารถสะท้อนความเดือดร้อนของประชาชนได้มากขึ้น

ก็ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของรัฐ
นักข่าวที่เป็นพนักงานของรัฐ
รวมทั้งการควบคุมผ่านสมาคมสื่อในแต่ละพื้นที่
โดยจะมีการเรียกประชุมตัวแทนสื่อโทรทัศน์ทุกช่อง
ทุกสัปดาห์เพื่อสรุปให้ทราบว่า

หรือข่าวใดที่ไม่สามารถนำเสนอได้
ซึ่งแน่นอนว่าประเด็นทางการเมือง

สื่อมวลชนทุกแขนงต้องหลีกเลี่ยงที่จะนำเสนอเช่นเดิม
ความเปลี่ยนแปลงก็ค่อนข้างจะสูงมาก
ก็คือเดิมเนี่ยสื่อนี้จะไม่ได้พูดอะไรมาก
พูดอะไรก็ต้องดูให้ดีเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
แต่ทุกวันนี้เนี่ยสื่อทั่วไป
ผมไม่ได้เอาผมนะฮะทั่วไป
เพราะว่าอย่างเช่นหนังสือพิมพ์เอ่ย

ทีวีของรัฐบาลทุกช่องทุกรายการเนี่ย
เขาสามารถพูดถึงปัญหาสังคมได้
ปัญหาที่เกิดขึ้นในในสังคมได้
เขาพูดถ้าเทียบกับสมัยก่อนนี้แบบ
มันเกินร้อยแล้วถ้าเทียบกับสมัยก่อน
ถือว่าได้พูดมากพอสมควร
ส่วนประเด็นความนิยมของสื่อออนไลน์ในเวียดนามในปัจจุบัน
แม้ว่าจะเพิ่มมากขึ้นเพราะมีโครงข่ายโทรคมนาคมที่ทันสมัย
รวมทั้งไวไฟเกือบทั่วทุกพื้นที่
แต่ก็ยังคงอยู่ในสัดส่วนที่น้อยเมื่อเทียบกับสื่อโทรทัศน์
โดยสาเหตุอาจจะเป็นเพราะยังไม่มีอุปกรณ์ชี้วัดการใช้งานสื่อออนไลน์ที่แน่ชัด
ขณะที่ความนิยมในสื่อสิ่งพิมพ์ตกลงต่ำสุดจนถึงขั้นวิกฤตไม่ต่างจากไทย จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์